ไม่ต่อยไม่ตบแต่จุดโฟกัสไปจบที่ผอเพราะอะไรรู้ไหมคือการบริหารงานของ
ผอมันมีหลายเรื่องที่มันคลางแคงสงสัยทั้งเรื่องของการที่พ่อแม่ผู้ปกครองจ่ายตังค์ไปแล้วนะ
ค่าจ้างครูต่างชาติไม่มีครูมาสอนรถประจำตำแหน่งของผอเอาเงินสหกรณ์มาซื้อหรือเปล่า

มันเลยกลายเป็นความไม่พอใจจนเด็กเขามาชูป้ายแบบนี้ค่ะ
อันนี้เขียนว่าอะไรอะ
ถ้าป่วยก็ไปรักษาผอเคยป่วยไงดอม
แล้วหยุดไปหยุดปฏิบัติงานไปเป็นปีคือไปรักษาตัว
อยู่ได้นานงั้นเลยเหรอ อืมแล้ว
ทีนี้พอกลับมาเนี่ยค่ะมันก็เลยมันมีประเด็นอยู่แล้วคุณผู้ชม
เรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานการทำหน้าที่ผอ.
การบริหารต่างในโรงเรียนก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้

ออกมาเหมือนกับเป็นการประท้วงแบบนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม
เป็นโรงเรียนดังด้วยอยู่ที่อุบลค่ะ
เด็กเนี่ยเหมือนกับชูป้ายขับไล่ผอนั่นแหละ

แล้วมีข้อความเอามาแปะไว้ที่จอดรถ
รั้วโรงเรียนตามผนังเนี่ยค่ะ
แล้วเนื้อหาข้างในกระดาษที่แปะน้ำแข็งไปอ่านดู
คือมันก็เป็นการตั้งคำถามของเด็กแหละ
ว่าครูต่างชาติไปไหน

เพราะว่าเขามีการพ่อแม่ผู้ปกครองจ่ายตังค์ไป

แต่ปรากฏว่าไม่มีครูต่างชาติมาสอน

น้องมันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือน้องก็บอกว่าจริงผอคนนี้นะ
หลังจากรับตำแหน่งหยุดงานไปเป็นปี
คือมีอาการป่วยส่วนตัวก็ไปรักษาตัว

มันมีความสงสัยเยอะไปหมดเลยคุณผู้ชม
เมื่อกี้อย่างที่บอกค่ะเรื่องจ้างครูต่างชาติแล้ว

โดยที่ไม่มีเงินมาให้เด็กทำกิจกรรมในโรงเรียนหรือเปล่า
รวมถึงตัดต้นไม้ประจำโรงเรียนอายุแบบหลายสิบปีด้วย

แล้วเราก็จ่ายค่าเทอมไปสี่ร้อยบาทเพิ่มครูชาวต่างชาติ
พอทีนี้จริงๆตอนม สี่ เทอมหนึ่งพวกหนูก็ได้เรียนกันกับครูต่างชาติค่ะ
แล้วพอเทอมสองมาเขายังเก็บเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีครูต่างชาติมาสอนค่ะ
ตอนมห้าย้ายเข้ามาใหม่เอ้ยเปิดเทอมมาเขาก็แบบเขาก็เก็บเงินบวกค่าเทอมเข้าไปอีกสี่ร้อยบาทเหมือนเดิม
ซึ่งครูต่างชาติก็หายไปเลยแล้วก็แล้วก็มีครูท่านหนึ่งเขาบอกมาว่า
ในการจัดสรรหาครูชาวต่างชาติในเทอมนี้มันไม่มีเลยค่ะ
โอ้นี่แหละค่ะในมุมของเด็กเด็กก็อยากเรียนกับครูชาวต่างชาติ
จะได้ได้สำเนียงเอาได้ทักษะการใช้ภาษาแต่ปรากฏว่าไม่มีแต่จ่ายเงินไปแล้วอะ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นต่อไม้น่ะอันนั้นคือต้นไม้ที่เขา ตัดไป โดนตัดไป
เป็นต้นคูณประจำโรงเรียนนะอายุสามสิบกว่าปีอะทีนี้ความจริงต้นคูณเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน
มันจะต้องมีอยู่ไหมอะ แต่ทำไมถึงตัดถึงทำลายแบบนี้นอกจากเราคุยกับศิษย์ปัจจุบันแล้ว โอ้โห
เราอยากรู้ไงเราต้องถามถึงสิทธิ์เก่าด้วยนะ ไปคุยกับศิษย์เก่าหน่อย เออใช่ใช่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงที่น้องออกมาถือป้ายประท้วงแบบนี้
ก็น่าจะเกิดจากความไม่โปร่งใสในการบริหารงานของพอนั่นแหละ
เด็กคงอยากหาคำตอบเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับ
เด็กสมัยนี้เขากล้าที่จะทวงถามกล้าที่จะออกมาเรียกร้อง
แล้วเขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้
หน่วยงานด้านการศึกษาต้นสังกัดจะต้องออกมาตรวจสอบไหม
มามีการสอบผอไหมมาชี้แจงเรื่องนี้หรือเปล่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะจากข้อมูลตรวจสอบดูเนี่ยผอคนนี้ เหลืออายุราชการอีกหนึ่งปี
คือจะหกสิบแล้วแล้วถามว่าเด็กมาชูป้ายแบบเมื่อกี้
ผออยู่ที่โรงเรียนรับรู้ไหมผอไม่ได้อยู่โรงเรียนค่ะ
ถามว่าทำไมอะผอลากิจทั้งอาทิตย์เลย
ทีนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า
ลงพื้นที่นะไปตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
ตอนนี้ผอลากิจอยู่แล้วก็อยู่ระหว่างการเรียกตัวผอมาสอบ
คือเรื่องแบบนี้มันต้องชัดเจนมันต้องโปร่งใสว่ามาจากอะไร
เหลืออีกปีหนึ่ง นะฮะ อืม
หลายๆโรงเรียนหลายๆที่หลายๆหน่วยงานราชการ
ก็ประสบปัญหาแบบนี้นะครับขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับ